คุณผู้ชมมาดูเรื่องความอลละเวงอลหม่านของบัตรคนจนกันหน่อยนะฮะ
หลังจากที่โอละหมานไปแล้วแย่งกันกด
กลัวเขาเอาเงินคืนกันไป อีกหนึ่งเรื่องมีคุณตาวัยเจ็ดสิบเก้าปี ค่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ อยากจะพูดมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปคือเฮ้ยเงินเขาห้าร้อยบาทคุณนะฮะ
ให้คุณตาเขาเถอะนะครับนะฮะเรื่องราวของตาแหนงอ่ำพุษาอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี
ถูกเชิดเงินคุณตาบอกแบบนี้เมื่อวานเนี่ยสักประมาณสิบโมงนะ
สาขาอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีพอถึงคิวเนี่ย
คือมีผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าคนหนึ่งเนอะคุณตาก็บอกว่า
ดให้ตาหน่อยตากดไม่เป็นอะทำรายการไม่ถูกผู้หญิงก็ช่วยอาสาดีนะ
ดเงินให้แล้วพอกดเสร็จปุ๊บผู้หญิงคืนแต่บัตร
แต่เอาเงินห้าร้อยบาทแล้วก็เชิดหนีหายไปเดินหายไปเลยครับ
จากนั้นคุณตาก็พยายามให้คนที่ยืนอยู่ระแวกนั้นช่วยตามหาผู้หญิงคนนี้ให้หน่อย
แต่ไม่ทันครับหญิงมิจฉาชีพคนนี้รีบเดิน
หนีหายไปในช่วงที่กำลังชุดละมุนกันอยู่นะฮะ
ก็เลยเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจคือร้อยตำรวจเอกกิติพันธ์โปร่งคำ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพอูทอง
ตำรวจก็รับแจ้งความแต่ว่าคุณผู้ชม
ด้วยความสงสารตาแหนงที่ถูกมิจฉาชีพเชิดเงินไป
กันอะตาแหนงเอาไปแล้วกันผมให้ตาห้าร้อย
ก็ถือว่าอย่างน้อยตาก็ได้เงินกลับไป

ส่วนดราม่าของหญิงที่ที่ใส่ทองคุณผู้ชมจำ
ถือบัตรคนจนใส่ทองเส้นโตเต็มคอเต็มมือไปหมดเลย ใช่
ถ่ายลงโซเชียลว่าฉันก็มีสิทธิ์นะ อืมบอกเขาก็ได้เหมือนกันนะ
อ่าเมื่อวานนี้เนี่ยทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านขายน้ำแข็งของเธอนะฮะ
ก็พูดคุยกับผู้หญิงในภาพผู้หญิงคนนี้คือนางธมนวันพานแผนอายุสามสิบหกปี
ชี้แจงบอกว่าได้บัตรคนจนมาสองปีก่อนตอนนั้นยังจน
ก่อนที่จะมีสามีแล้วก็มาประกอบอาชีพรับน้ำแข็งจากโรงงาน
ส่งต่อให้ร้านค้าไปขาย เมื่อถามว่าคิดจะสลัดสิทธิ์บัตรคนจนไหมล่ะ
อืม เธอก็ตอบว่าพร้อมนะพร้อมจะสละสิทธิ์ อืม
ขอรับเงินอีกและเธอทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
คนจนจะไม่มีสิทธิ์รวยบ้างหรือ
ฝากสังคมให้คิดบ้างเธอบอกแบบนี้

ถังน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ผ่อนหมด

เราไม่ได้มีเงินเหลือวันหนึ่งคือ

คือเราก็ดิ้นลนค่ะเช้ากินค่ำเหมือนคนทั่วไป

ก็คือ ทองย่องที่ได้มาก็คือ
มันก็เป็นเงินเก็บเราเนอะ

ค่ะ จะเป็นเมื่อไหร่ยังไงครับ
สละสิทธิ์ได้เลยอะ

คือเขาบอกว่าถ้าไม่ไปอบรมรอบสองอะไร

ก็คือปล่อยให้เขาตัดติดตามระบบของเขาไป
ผมว่าเรื่องนี้มันก็ต้องย้อนกลับไปที่กรมบัญชีกลาง

ว่าวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ของคนที่เข้าข่าย

คนที่เขาได้แล้วเขารวยแล้วตัดสิทธิ์ยังไง
หรือจะมีการตรวจสอบย้อนหลังไปอย่างไร
เอาสิทธิ์นั้นไปให้คนจนที่ที่เขาได้รับสิทธิ์ดีกว่าไหม

เรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังก็สั่งการเลยครับ
ให้ตรวจสอบในกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้น
ว่าเขาขาดคุณสมบัติจริงหรือไม่
ถ้าพบว่าขาดคุณสมบัติก็จะต้องถูกตัดสิทธิ์

หมายคือต้องการช่วยคนที่มีรายได้น้อยเป็นหลัก
นอกจากนี้ยังปรับหลักเกณฑ์การพิจารณารายได้บุคคล
เพิ่มเติมต่อไปด้วยนะครับนะฮะ

ใครที่รวยแล้วก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ไป
เอาเงินส่วนนี้ไปให้คนที่เขาต้องการ

อ่าแต่เขา ก็ยอมรับแล้วนะว่าก็ถ้าเขาก็พร้อมนะครับ
ถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าตอนนี้เขาก็ถือว่าเขาก็ไม่ได้ลำบากแล้ว